คุณผู้ชมฮะไปดูปฏิเหตุนี้กันหน่อยนะฮะ
คนนี้ก็เมาเหมือนกันฮะเมาแล้วจอดรถชิดไหลทางแล้วนะ
แต่อยู่จะกลับรถเฉยเลย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อรถใหญ่เขาขับมาทางตรงนะครับ
นี่แหละฮะมีภาพสองมุมให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
กล้องวงจรปิดตรงบริเวณทางเข้าวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย
ที่จังหวัดระยองจับภาพวินาทีนี้ได้เลยนะครับ
ทีนี้ฮะรถเก๋งเนี่ยคุณถูกชนแล้วใช่ไหมฮะ
ปรากฏว่านี่มีคนวิ่งหนีเข้าป่าหายไปในความมืด

เมาคุณเมาจะกลับรถ
สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุวิ่งหนีเข้าป่านะฮะ
ทีนี้สอบถามเพื่อนคนหนึ่งที่นั่งรถเก๋งมาด้วยกันนะครับ

ก็มานั่งดื่มกับคนขับรถคันนี้แหละ

เสร็จก็ชวนกันมาทำธุระที่อำเภอบ้านค่ายเนี่ย
เดินทางมาจากมาบขาอำเภอนิคมพัฒนา

ก็เลยจะกลับรถกระทันหันเหมือนกันฮะ

นี่ไงคุณสติก็ไม่เต็มร้อยนะฮะ
ไม่ทันได้ดูเลยว่ามีรถสิบล้อพ่วงเนี่ย
วิ่งมาก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ

คนขับวิ่งหนีออกจากรถเลยพี่
ไปยืนคุยโทรศัพท์อยู่ข้างทางนะฮะ

พอจังหวะคนเผลอก็วิ่งเข้าป่าหายไปในความมืด
แล้วก็ทิ้งเพื่อนไว้ในรถนะคุณ
ดูไปดูเดี๋ยวดูเพื่อนเดี๋ยว ฮะ อ้าว
คนขับหนีเหรอคนขับที่ชนที่ชนท้ายเขาขับหนีอะนะ
อ้าว เอาวอเข้าโรงพักเลย
มาด้วยความเร็วประมาณเท่าไหร่พี่พอทราบไหม
สี่สิบได้ช่วงจังหวะเลี้ยวช่วงจังหวะเลี้ยวความจังหวะเลี้ยวคือเบรก

ตอนชนตรงนี้นะ เออไม่เลี้ยวก็ผมวิ่งมาสายนู้น คือยังไม่ทันชนหรอกพี่ รถเขาก็ตามสูตรกันมา หมอนี่กลับรถขวาง ครับครับ คุณผู้ชมฮะนี่ส่วนคนขับรถสิบล้อพ่วงนะ
ก็บอกว่าโหผมก็ขับรถมาอยู่ดีนะแต่อยู่เก๋งคันนั้นโผล่พลวดออกมานะฮะ
ก็เลยเบรกไม่ทันสิฮะกระชั้นชิดมากผมขับมาแค่หกสิบเท่านั้นเอง
ความเร็วนะคุณนะก็ขับไม่เร็วมากนะฮะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสพบ้านค่ายจะเรียกหนุ่มเมาแล้วขับ
แล้วก็นู่นหลบหนีเข้าป่าไปแล้วตามหาไม่เจอนะ
ถ้าเจอเมื่อไหร่จะเรียกมาดำเนินคดีแล้วก็รับผิดชอบความเสียหายด้วยนะครับ